จะพาคุณผู้ชมไปทานเมนูเด็ดนะคะที่เรียกว่าคุณต้องติดใจ
เออเมนูที่ว่านั่นคือเมนูตีนวัว
ตีนวัวนี่จะเด็ดแค่ไหนติดตามพร้อมกันในช่วง ตลอดกิน
อืม
นี่ บรรยากาศดีถึงขอนแก่นค่ะ บรรยากาศถึงเลย

ก็ถึงขอนแก่นนี่แหละชื่อร้านเขา
ถึงขอนแก่นอีสานไทยบิสโตรเออ
แล้วคุณเห็นบรรยากาศที่มันดูธรรมชาติธรรมชาติแล้วอยากจะเลือกนั่งที่นั่งแบบไหนก็ได้

ไม่อนุญาตนะคะ
จากนั้นจะมีเมนูขึ้นมาค่ะ
คุณก็สามารถกดสั่งได้เลยแบบนี้จะลดความผิดพลาดในการสั่ง

เสิร์ฟมาเป็นกระด้งเป็นสำหรับแบบนี้

แล้วแต่ละเมนูนี้อีสานของแท้เลยนะคุณผู้ชมนะ
เป็นอาหารที่ยอดนิยมเลยค่ะ
สำหรับเมนูนี้ก็คือชุดถึงขอนแก่น
ชุดนี้ประกอบไปด้วยปลาช่อนเผาตัวใหญ่
ลวกกุ้งฝอยหอยจูบ

พร้อมกับผักสดและน้ำจิ้มรสเด็ด
ราคาทั้งเซตนี้นะคะคุณชนะคุณใบตองและคุณผู้ชมค่ะ

ได้ปลาตัวใหญ่กับอีกตั้งหลายอย่างนะ
ส่วนอีกหนึ่งเมนูอยากแนะนำคือ

นี่ หนอกวัวคุณ
ใช่ตรงหนอกตรงคอมันที่เป็นนูนขึ้นมานี่แหละ
หั่นออกมาย่างมาแล้วแบบนี้เลย
เขาบอกว่าอร่อยนะคะเนื้อมันจะนุ่มติดมันนิดจิ้มกับน้ำจิ้ม

ใช่นะอีสานบ้านเฮาชอบกันแท้
อีกหนึ่งเมนูเด็ดที่บอกเอาไว้เกริ่นไปแต่ตอนแรกคือ

ตายแล้วไม่ได้พูดไม่สุภาพ

ก็บางทีเราไม่อยากกินแต่ก็มีคนมาป้อนให้เรา
เออ คงได้หลายหลายอยู่นะคะ

เขาบอกว่ารสชาติมันจะกรุบกรอบแต่มันก็นุ่มหนักเหมือนกัน

ใครอยากจะไปทานอาหารอีสานแท้ที่ขอนแก่น
ติดต่อได้ที่หน้าจอหรือเข้าไปดูในเฟซบุ๊ก
ถึงขอนแก่นอีสานไทยบิสโทรได้เลยค่ะ
ร้านเปิดทุกวัน สิบเอ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มค่ะ